มีสิ มีของกิน เอออยากกินใช่ไหมล่ะ อะไร ก๋วยเตี๋ยวเปล่า อยากกิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เด็ดมากจริงนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาแต่ไปขายที่ภาคใต้
แถมคนขายเนี่ยแต่งกายแบบว่าสะดุดตา
เห็นแล้วต้องรีบบึงเข้าไปร้านนี้อยู่ที่ไหนเด็ดแค่ไหน
ติดตามในช่วง ตลอดกิน
โอ้โหแต่งเป็นชุดนักรบเหรอ

แต่กลิ่นอายของการเป็นนักรบ

แบบนี้ให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขาย
บอกเลยว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ครับ
คนขายก็โอ้โหหน้าเข้มคมคมเข้มสุดยอดจริง
พาคุณผู้ชมมาที่นี่ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาร้อยเปอร์เซ็นต์

ตั้งอยู่ที่ริมทะเลบริเวณสะพานท่าเทียบเรือประมงบ้านบ่อคาหมู่สามตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะ
ร้าน ยาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปขายอยู่ที่ชุมพร
เจ้าของร้านก็คือคุณวิสูจธนีสันหรือพี่โหด
โหดเป็นเจ้าของร้านชื่อโหดแต่ตัวจริงไม่โหดนะจ๊ะ
เพราะแต่งกายเป็นชุดนักรบสมัยกรุงศรีอยุธยาพี่โหดบอกยินดีมากเลยชอบมากที่แต่งแบบนี้
แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณเดือนนึงเท่านั้นเอง
นำสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือที่สืบทอดมาจากรุ่นย่านี่แหละที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่อยุธยามากว่าแปดสิบปี
เอามาขายที่ภาคใต้ที่ชุมพรแล้วก็แต่งกายชุดนักรบมาขายก๋วยเตี๋ยวเพราะอยากจะมีจุดขายที่สำคัญคือให้มันบรรยากาศเข้ากับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา โอ้โหแล้วดูบรรยากาศเขา โอ้เห็นเรือด้วยตอนกินอะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือจริง เห็นเรือ เรือประมง ใช่ของแท้แน่นอนวันวันหนึ่งพี่เขาขายได้ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท คุณลองคูณดูโอ้มหาศาลอยู่เด้อ ไม่ต้องมีเรือตั้งหน้าร้านเลย นะมาเองเออ เฮ้ยทำเล่น ครับ
บอกเลยว่าใครนะได้ลิ้มลองแล้วจะติดใจ ถ้ามีโอกาสแวะไปที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรก็แวะเวียนได้ก๋วยเตี๋ยวเรือ จ้ะ
แล้วผมว่ารสชาติดีและวิวสวย
เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสูตรอะไร

น้ำซุป

ซุดน้ำซุปซดน้ำซุป